ก็ได้ไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
หรือว่ากลตและคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ขอให้ไปตรวจสอบโรงพยาบาลกรุงเทพ
ในกรณีที่ยกเลิกสมาชิกอย่างไม่เป็นธรรม
โดยจากเดิมที่ระบุในสัญญาว่าสมาชิกสามารถใช้สิทธิ์รักษาพยาบาล

โดยจะเสียเพียงค่ารักษาพยาบาลครั้งละ หนึ่งร้อย บาท
ยกเว้นกรณีการทำศัลยกรรมและทันตกรรม

เผยว่าทางโรงพยาบาลส่งหนังสือถึงสมาชิกครั้งแรก
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
และครั้งที่สองเมื่อปลายเดือนมกราคมปีนี้
ถึงการปิดการดำเนินโครงการดังกล่าว
พร้อมมาตรการเยียวยาที่ทางโรงพยาบาลมอบ
ด้วยการชดเชยคืนเงินให้พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละสิบและ
ลดค่ารักษาพยาบาลอีกร้อยละห้าสิบ
แต่ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ตกลงเอาไว้ตั้งแต่ครั้งทำสัญญา
เราไม่ได้ฝากเงินกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
เราฝากชีวิตเราไว้กับโรงพยาบาลกรุงเทพ
วันนี้ผมขอความกรุณาเถอะครับ
อย่าเอาเรื่องเงินมาเล่นกับชีวิตของคนนะครับ
สมาชิกจำนวนหนึ่งเนี่ย ต้องรับการผ่าตัด

ผมถามว่าทุกคนที่ซื้อสมาชิกตอนนั้นเนี่ย

ซึ่งผิดกฎหมายไม่สามารถทำต่อได้
เช่นเดียวกับกลุ่มสมาชิกบัตรพญาไทย

อยู่ในเครือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการ

ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร
และส่งเสริมความรู้ผู้ลงทุนของกรตระบุว่า
จะต้องใช้เวลาพิจารณาเนื้อหา
ทางสมาชิกยื่นเรื่องร้องขอ

กับอำนาจที่ทางกรตดูแล
แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย